ดูที่อยุธยาครับเขาบอกว่าคนข้ามสะพานลอยแห่งหนึ่งเนี่ย ค่ะ
เขาเห็นเอ๊ะมันจะมีวิมาร
วิมานสะพานลอยอันไหนเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดู พร้อมกันนะวิมาน เออ
ดอมขึ้นผิดข่าวเปล่าวะ
งานอะไรสะพานลอยอะไรนี่มันบ้านคน

ปกติเวลาเราขึ้นสะพานลอยแล้วเราเห็นคนเร่ร่อนอะ

ไม่มีขนาดนี้นะ ไม่ไม่พร็อพเต็มมากเลยเนี่ย

วิมานนี้สีชมพู

เขาก็เขาอยู่ธรรมดาไม่ได้

ตกแต่งให้มันมีผ้าม่านสวยหน่อย

มันมีใครมาลงหลักปรักฐานที่นี่หรือเปล่า

อยู่บนสะพานลอยแถวตลาดคานหา
หมู่สี่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

เจ้าหน้าที่แขวงการทางพระนครศรีอยุธยา

เพื่อจะคืนพื้นที่ใช้ประโยชน์ให้กับชาวบ้านครับ
นักข่าวเลยไปถามพนักงานโรงงานในพื้นที่แถวนั้นก็ทราบว่า
สัปดาห์ที่แล้วนะพวกเขายังเห็นว่า
บริเวณวิมานสะพานลอยที่คนเรียกกันเนี่ยยังมีคนอาศัยอยู่เลย
แต่พอมาสัปดาห์นี้อ้าวไม่อยู่แล้ว
เหลือแต่ที่นอนครับเหลือแต่ที่นอนผ้าม่านถูกทิ้งไว้
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่คนนี้เธอบอกว่ากังวลทุกครั้งเลย
ที่ต้องเดินผ่านสะพานลอยจุดนี้เพราะว่า คือเห็นคนมาตั้งเป็นวิมาน
สร้างเป็นมุมนอนส่วนตัวแบบนี้ก็กลัวจะไปรบกวน
แต่เธอจะทำยังไงได้ล่ะมันต้องผ่านทุกวัน
ก็ยังมี ความจำเป็นต้องใช้อยู่จะข้ามถนนด้านล่างก็ข้ามไม่ได้ ค่ะ เออ
คนจะเข้าก็เกรงเกรงใจ ไป รบกวน เกรงใจฮะเกรงใจเดี๋ยวกลัวไป บุกรุกเคหสถาน
แม่ค้าในพื้นที่ครับคุณถาริกาเนี่ยเล่าว่า
เจ้าของวิมารสะพานลอยแห่งนี้ก็คือชายเร่ร่อน
สติไม่ค่อยจะดีหรอกแล้วชายเร่ร่อนคนนี้
ชอบเดินผ่านไปผ่านมาไปขอเงินชาวบ้านเขา
พอเธอมาเห็นเจ้าหน้าที่มาดำเนินการแบบนี้รู้สึกสบายใจเลยครับ
ก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่แขวงการทางพระนครศรีอยุธยาด้วยนะ
แต่เดี๋ยวสติไม่ดีจริงเหรอ?
คุณดูลักษณะการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ในบ้านเขา
เรียกว่าเฟอร์นิเจอร์ อ่า เขาจัดที่นอนเข้ามุม อ่ามีมุมเสื้อผ้า มีมุมซักล้าง ครับ
นี่มีโต๊ะโต๊ะนั่งเล่นตรงนี้โต๊ะกินข้าวนี่ข้างหน้านี่หน้า
จอเนี่ย มีเออมีรูปแอง เรียบร้อยกว่าห้องนอนพี่เบิร์ดอีก
กี้เบิร์ตอยู่เมื่อกี้นี่คือดูมุมซักล้าง
ทางเนี่ยเขาบอกว่าพอรับร้องเรียนปุ๊บนะ รีบ